ผู้ชายคนนี้คลั่งยาคุณผู้ชมค่ะ
คลั่งยาแล้วจับลูกของตัวเองที่เพิ่งคลอดออกมาเนี่ย

คลั่งยาจับลูกตัวเองเป็นตัวประกัน
แล้วก็ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาจะไปช่วยเนี่ยนะ

สุดท้ายเนี่ยตำรวจสามารถควบคุมตัวได้ค่ะ
ไปดูกันค่ะ พี่ ให้น้องกินนมแม่ได้ไหม ให้น้องกินนมแม่ก่อนจ้ามันนมนั้น พี่คะ ให้น้องกินนมแม่ก่อนได้ไหม พี่เอกพี่เอก ได้ไหม เออ อย่างนี้เลยเด็กก่อนโน้น ให้เด็กไปนะเออดูเด็ก เด็กอนาคตมันอย่างเคย ได้ไหมพาน้องไปอาบน้ำได้ไหม พี่ เออพา น้องไปอาบน้ำ
นี่เป็นวิธีการตอนที่ตำรวจเนี่ย โอ้โหหวาดเสียว

ต้องใช้วิธีบอกว่าให้ลูกกินนมก่อนได้ไหม

ในเอกอายุสี่สิบเอ็ดปีคนนี้เนี่ย
ขังตัวเองกับลูกอายุ๒๑วันเป็นลูกชาย

ตำรวจก็มาพร้อมค่ะอุปกรณ์ต่างไม่

นายเอกไล่ทุกคนออกมาหมดเลย
ก็ต้องวางแผนเกลี้ยกล่อมบอกว่าลูกน่าจะหิวนมนะ

แล้วมันจะมีอยู่จังหวะนึงเนี่ยนะคะ
นายเอกเนี่ยวิ่งออกมา
จะทำร้ายเจ้าหน้าที่นักคงนักข่าว ก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ
สุดท้ายตำรวจเนี่ยค่ะจังหวะนี้ เขาจะออกมาทำร้ายเจ้าหน้าที่
แล้วตำรวจที่อยู่ข้างนอกใช้จังหวะนี้ค่ะ
เอาไม้งามนะคะจับตัวในเอกไว้
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือภาพในกล้องของนักข่าวนะคะ

ชาวบ้านมาลุ้นมาลุ้นมาเอาใจช่วยกันตลอด
อยากจะให้ภารกิจนี้สำเร็จจะได้ช่วยเด็กออกมาได้ค่ะ
นี่ค่ะสุดท้ายรวบตัวไว้ได้ค่ะ

นายเอกกับลูกสาวแต่งงานกันมาสองปีแล้ว
แต่ว่าหลังนายเอกอาการหนักมาก
คือคนที่บ้านนี่ก็ท้อใจเลยค่ะ
นอนกันแทบไม่ได้กลัวเวลานายเอกคุ้มคลั่ง

ที่ผ่านมาไปบำบัดมาหลายรอบแล้วก็ยังไม่หาย
วันนี้ตำรวจจับตัวได้อยากให้พาไปรักษาให้หายขาด
จะได้ไม่ก่อเหตุแบบนี้หน่อยค่ะ การ ให้พาไปบำบัด เพราะว่าอยู่ อยู่ไม่เป็นสุขครับ ทุกคืนป้าจะไม่นอนหลับนอนไม่หลับ เพราะว่าอะไรครับ อืม ตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะแล้วก่อนที่จะเกิดเหตุในวันนี้เนี่ยเขามีพฤติกรรมอย่างไรครับ อ๋อของอันเลย